สงครามอิสราเอลกับฮามาสนะคะยังร้อนและอุค่ะ
วันนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นจะพาไปไล่เลียงดูคลิปเหตุการณ์ที่มีการแชร์ไปทั่วโลก
เป็นวินาทีการตายนะคะของกลุ่มฮามาสค่ะ
ที่มีการพลาดท่าให้กับทหารของอิสราเอล
ในขณะที่มีการบุกบ้านไปสังหารประชาชนนะคะ
และก็ยังมีคลิปนาทีที่คนไทยหรือว่าแรงงานไทย
หนีตายกันแบบอลหม่านด้วยติดตามได้จากรายงานค่ะ
นี่คือลมหายใจเฮือกสุดท้ายของกลุ่มติดอาวุธฮามาส
ที่พลาดท่าถูกฝั่งอิสราเอลลอบยิง
ขณะบุกแทรกซึมเข้าไปในเขตชุมชนเกษตรคิบบูซูฟา

กล้องที่ติดตัวมาทำงานเก็บทุกรายละเอียด

ถือปืนกราดยิงบ้านพลเรือนและบุกเข้าไปค้นบ้านอีกหลายหลัง
มีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะไปจนถึงนาทีพลาดท่า
เดินออกมาในที่โล่งจึงกลายเป็นเป้ากระสุนของกลุ่มอิสราเอล
ซุ่มยิงมาจากที่กำบัง
หลังโดนกระสุนสุดควบลงไปกับพื้น
ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดจนสิ้นเสียงลงอย่างสงบ
อีกคลิปเป็นเหตุการณ์ระเบิดบนถนนซาลาอันดีนในกาซ่า
ขณะที่ชาวปาเลสไตน์จำนวนมากกำลังเร่งอพยพลงไปในพื้นที่ทางตอนใต้
จู่ก็มีระเบิดตกลงมากลางคารวาลพลเรือนผู้ประสบภัย
เสียงระเบิดดังตูมใหญ่เศษซากกระจัดกระจาย
คาดว่ามีพลเรือนผู้บริสุทธิ์บาดเจ็บล้มตายจำนวนหนึ่ง
ทางการปาเลสไตน์ออกมาระบุนี่คือการโจมตีโดยจรวดมิสไซล์ของอิสราเอล
พุ่งเป้าไปที่พลเรือนผู้บริสุทธิ์
นับเป็นการกระทำที่โหดร้ายที่ต่างฝ่ายต่างอ้างความชอบธรรมในภาวะสงคราม
โดยมีพลเรือนผู้บริสุทธิ์และตัวประกันเป็นเดิมพัน
สงครามอิสราเอลฮามาสรบกันล่วงเข้าวันที่สิบ
มีแรงงานไทยลีภัยสงครามกับสู่มาตุภูมิแบบรายวัน
คนไทยกลับถึงแผ่นดินแม่เป่าปากโล่งใจที่รอดชีวิตกลับมาได้
ท่ามกลางความห่วงใยของคนในครอบครัว
ที่นาทีนี้เงินทองไม่ใช่เรื่องสำคัญ
เข้ากับการกลับมาของหัวหน้าครอบครัว
พี่ดีใจไหมครับได้เจอลูกแล้ววันนี้ ดีใจครับ

ลูกสาวและลูกชายตรงเข้าสวมกอดนพโรธวิมลธรรมวัฒน์
หนึ่งในแรงงานไทยที่กลับบ้าน
และนี่คือกอดแรกในรอบหนึ่งปี

และต้องกลับมาเพราะลีภัยสงคราม
ตัวเลขล่าสุดคนไทยได้รับผลกระทบในอิสราเอล
เสียชีวิต ยี่สิบเก้า ราย บาดเจ็บ สิบหก ราย ถูกจับกุม สิบเจ็ด ราย
งครามไม่มีท่าทีจะยุติ
มีแต่ความหายนะสูญเสียและความตาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน